น้ำใจบนถนนบนท้องถนนมันสามารถมีและให้กันได้หลายรูปแบบครับ
แต่ว่าวันนี้ที่จะนำเสนอเป็นรูปแบบนี้ครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นน้ำใจในรูปแบบที่ ที่ผมอยากจะนำเสนอ
คุณแพทย์เจ้าของรถสไลด์ครับผ่านมานะครับ
คือเขาเสร็จงานแล้วจะกลับจันทบุรีระหว่างทางเจอมอเตอร์ไซค์ยางรั่วไปต่อไม่ได้
วัยรุ่นผู้ชายก็นะครับคงจะหาอู่แหละนะครับ

คุณแพทย์ก็เลยจอดรถแล้วก็เอาขึ้นทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งคนขี่เลย

นี่แหละครับพาไปหาอู่ซ่อมนะครับซึ่งห่างจุดที่รับขึ้นมาไปประมาณห้ากิโลเมตร ค่ะ

ปกติรถสไลด์เวลาที่เขาไปทำงานมันก็จะมีรถอยู่ข้างบนเขาไปรับรถอะ
แต่อันนี้คือมอเตอร์ไซค์แล้วเจอรถสไลด์พอดี
รถสไลด์ว่างขากลับพอดีนะครับ
ดีครับพี่ไม่เสียเที่ยวเอาน้ำใจกลับไปด้วยฮะ
นี่แหละครับโอ้โหแม่พี่แพทย์บอกก็รถมันว่างอยู่นะครับ
แล้วก็วิ่งรถเปล่ามาด้วยก็เลยช่วยน้องเขาได้
โอเคครับพี่สุดยอดเลยครับ
ก็เป็นเรื่องที่ทำให้ใจฟูในวันนี้นะคะ